ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหลายจุดหลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับการ
ก็จะค่อยสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต

เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีนะครับ

จากปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณทะเลจีนใต้ด้วยกำลังปานกลาง
แต่ว่าหลังจากนี้มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะค่อยถอยร่นกลับไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ภาพรวมแล้วก็จะทำให้อุณหภูมิทั่วไทยสูงขึ้น
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็มีแนวโน้มว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้น
จะค่อยเขยิบตัวสูงขึ้นแล้วก็ไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรา
ภาพรวมลักษณะอากาศแบบนี้เนี่ยนะครับ
ทำให้ตอนนี้บริเวณทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ยังคงมีโอกาสที่จะได้สัมผัสอากาศเย็น

ยังคงมีโอกาสลดอย่างต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต

ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาพรวมแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิก็จะค่อยขยับตัวสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต

ภาคกลางอาจจะร้อนระอุเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์นี้
มาดูกันที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
แน่นอนครับเมื่อบริเวณความกดอากาศสูง

บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการพัดปกกลุ่ม

ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง

บริเวณดังกล่าวได้ด้วยส่วนสถานการณ์คลื่นนั้นคลื่นยังคงสูงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ตอนบนนั้นแถวบริเวณจังหวัดประจวบคลีขัน
แล้วก็บริเวณทางตอนบนของจังหวัดชุมพร
ส่วนตอนล่างนั้นแถวบริเวณจังหวัดสงขลา

ใครที่จะเดินเรือยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์คลื่นนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ

กับการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
พื้นที่สีเขียวน้ำเงินน้ำเงิน
คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกต่อจากนี้เป็นต้นไป

ช่วงเช้าครับอาจจะมีฝนกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรครับ

กลุ่มฝนจะค่อยอ่อนกำลังลงครับ
ไปตกฝั่ง อันดามันซะส่วนใหญ่นะครับ

ฝั่งอ่าวไทยแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝั่งอันดามันนั้นก็แถวบริเวณจังหวัดภูเก็ตนะครับ

ก่อนที่จะกลับมาตกใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้
ตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายนะครับ

ตั้งแต่บริเวณจังหวัดภูเก็ตไปจนถึงบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
คงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนด้วย
ฝนใต้ไปดูที่ฝนทางตอนเหนือกันบ้างนะครับ
ถึงแม้ว่าในระยะ สองถึงสาม วันนี้อากาศจะร้อนขึ้น
แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนืออยู่

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือ

ตกแบบมาไวไปไวช่วงสายไปถึงช่วงบ่ายเท่านั้นก่อนที่จะหายไปนะครับ
ฝนที่ตกมาแบบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยครับ
ยังคงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือ

ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวในช่วงเช้า
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นเป็นพื้นที่สีเขียว

บ่ายสามโมงคาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ

สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเดินทางในช่วงเช้านะครับ
จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นในช่วงเช้าจะมีพื้นที่สีขาว
บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
อาจจะทำให้เกิดหมอกหนาเกิดขึ้นได้
ดังนั้นใครที่จะต้องใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้าโดยเฉพาะช่วงตีห้า หกโมง
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เปิดไฟตัดหมอกขณะใช้ยานพาหนะด้วย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
วันนี้จากการตรวจสอบท้องฟ้ากรุงเทพมหานครค่อนข้างโปร่ง

หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับ
วันนี้จะสังเกตว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
สุดสัปดาห์ท้องฟ้ามีเมฆเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ช่วงกลางวันอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ
ประมาณ สามสิบห้าสามสิบหก องศาเซลเซียต
ส่วนช่วงเช้านั้นยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นอยู่บ้างนะครับ
แต่ก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มร้อนอบอ้าวขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเพราะว่าความชื้นเยอะเลยทีเดียว
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษ
ระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศแบบนี้นะครับ
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ